อันนี้ก็โอ้โหใจดีสู้เสือเหมือนกันค่ะ
มีคนเขาไปหากบหาเขียดกลางค่ำกลางคืนใช่ไหม

เขามองไปไกลเห็นเหมือนมีคนนอนอยู่

คนนั้นไม่ตอบมาเขาก็เออคิดว่าคงหลับอยู่
ผ่านไปสองสามวันเดินผ่านกระท่อมตรงนี้อีก
ไปเอ้ามีคนนอนอยู่เหมือนเดิม
แล้วคราวนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะลมมันตีลมมันตีแรงมาก
กลิ่นเหม็นโชยจนมุ้งเปิดมารู้เลยที่นอนอยู่
ไม่มีลมหายใจแล้วเป็นศพแล้วนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ตอนเจ้าหน้าที่จะไปเก็บศพ
แล้วเห็นไหมต้นไม้เนี่ยลมพัดแรง
โอ้โห มุดหลงปลิวแบบนี้เลยค่ะซึ่ง
เหตุการณ์นี้อยู่ในพื้นที่บริเวณกระท่อม
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลโคกสำโรงที่ลบบุรีนะคะ
เป็นกระท่อมกลางทุ่งนาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แบบนี้ค่ะ
อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโล
ทีนี้จากการที่เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งแล้วก็มาตรวจสอบที่กระท่อม
กระท่อมหลังนี้มีร่างของนายบุญมีพรมรักษาอายุห้าสิบแปดปี
นี่ค่ะเสียชีวิตในลักษณะที่นอนหงาย
มือสองข้างพาดอยู่กับหน้าอกนะคะ

ยาวสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีดำคือนอนหนุนหมอน
แล้วก็มีมุ้งเนี่ยค่ะกางอยู่มีผ้าห่มกองอยู่ปลายเท้า

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยค่ะสภาพศพเนี่ยคือมันเปลี่ยนรูปไปเยอะแล้ว
แล้วก็กลิ่นเหม็นโชยทั่วบริเวณประกอบกับมีลมพัดแรงด้วย
จากการชนะสูตรพลิกศพนะคะ ไม่เจอบาดแผล

เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าวัน
ทีนี้ก็ต้องไปสอบถามชาวบ้านที่เป็นคนเจอศพนี่แหละค่ะ
ไปสอบถามนายสุพลอายุยี่สิบเก้าปี
เขาเล่าให้ฟังนะถ้าย้อนไปเนี่ยสิบเก้าสิงหา
ตัวนายสุพลออกไปหาพวกหาหนูหาเขียด
แล้วก็เห็นนะว่ามีคนนอนอยู่ที่กระท่อมแบบนี้

แต่พอไม่มีเสียงไม่มีเสียงของนายบุญมีเนี่ยทักกลับมา
ก็ยังคิดอยู่ว่าเออคงนอนหลับไม่ได้คิดอะไร
หลังจากนั้นค่ะผ่านไปอีกสองสามวัน
นายสุพลเองก็ออกไปหาหนูหาเขียด

แต่ทีนี้กลิ่นเหม็นเน่ามันโชยมาแล้ว
แล้วเอาไฟฉายส่องไปอยู่นะก็ยังเห็นว่าเป็นคนนอนอยู่
จังหวะนั้นตัวนายสุพลเองไม่กล้า

ก็คิดว่าเออเดี๋ยวเช้าก่อนเช้าแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูละกัน
ทีนี้วันนั้นก็ยังคาใจอยู่
เชื่อไหมคาใจแบบไม่ได้หนูไม่ได้เขียดอะไรเลยสักตัวหนึ่ง
เพราะยังเอ๊ะทำไมคนนอนท่าเดิมนอนอยู่ไม่ไปไหนเลยเหรอ
ทีนี้ค่ะทนไม่ไหวแล้วมันคาใจชวนเพื่อน
ใจดีสู้เสือเลยไปดูซะหน่อยสิ
ดูกลางดึกนั่นแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ไม่รอให้ถึงเช้าแล้วแล้วปรากฏว่าเดินไปคุณผู้ชม
ลมมันพัดมาแรงตีหน้าโอ้โหกลิ่นอึ๊บมาเลยค่ะ
ทีนี้มุ้งเปิดรู้เลยว่าที่นอนอยู่นั้นน่ะ
คือคนตายแล้วแล้วก็นี่แหละคือคนที่เห็นตั้งแต่สิบเก้าสิงหา
วิ่งหนีกระเจิงค่ะวิ่งมาเสร็จแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่

ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าตัวของผู้ตายก็คือนายบุญมีเนี่ย
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปทีนี้ถามว่าเอ้า
ทำไมนายบุญมีถึงมานอนที่กระท่อมกลางทุ่งนาแบบนี้
เพราะว่ามีญาติของนายบุญมีเนี่ยเขาต้องถูกกักตัว

ทีนี้ตัวนายบุญมีก็เลยมานอนที่กระท่อมนี้
กระท่อมนี้เป็นกระท่อมของนายจ้างค่ะ

ก็คาดว่าน่าจะมาจากโรคประจำตัวกำเริบ
หรือว่าอาจจะหิวโหยจนหมดแรง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งศพพิสูจน์ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ให้กู้ภัยนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
เนื่องจากว่าครอบครัวคือไม่ได้มาดำเนินการ
ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ค่ะ